สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกั
การความหนาวเย็นนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีหลายคนเลยทีเดียวส่งมาพูดคุยในไลน์นะครับผ่านหน้าจอทางไทยรัฐทีวีบางพื้นที่บอกว่าอากาศนั้นเริ่มอุ่นขึ้นแล้วแต่บางพื้นที่ก็ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆในยามเช้ากันอยู่
เป็นอย่างไรนั้นเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น

ปัจจัยที่เราจะมาดูกันในเช้าวันนี้ก็คือ
เรื่องของบริเวณความกดอากาศสูง

แถบสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าขนาดนี้
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
วันนี้นั้นปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกของภาคเหนือ
รวมไปถึงในบริเวณทางตอนบนของภาคกลางเท่านั้น
หลังเที่ยงวันนี้เป็นต้นไปก็จะออกจากเมืองไทยของเราไปแล้ว
คาดการณ์ว่าจะออกแบบนี้ต่อไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้
ในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับถ้าหากเราสังเกตดูจะสังเกตว่า
จะค่อยมีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับคาดการณ์ว่าจะมีมวลอากาศเย็นอีกหนึ่งระลอก

แต่ว่าการแผลลงมาเยือนในครั้งนี้นั้นจะแผลลงมาเบากว่าครั้งนี้นะครับจะมาแตะบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
ทำให้ตอนนี้อุณหภูมิในหลายพื้นที่จะเริ่มสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะสูงขึ้นประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสแต่ว่ายังมีหนึ่งพื้นที่ครับที่ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆต่อไปก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
หากดูจากกราฟิกตรงนี้จะสังเกตว่าบริเวณดังกล่าวนั้น
ยังคงได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่านะครับ

รวมไปถึงลักษณะภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นภูเขาโอบล้อมนะครับ
จึงสามารถที่จะกักเก็บความเย็นไว้ได้นานกว่าพื้นที่อื่นครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ

เพราะว่าพื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวเนี่ยนะครับ
อุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
เช้าวันนี้นั้นปกคลุมบางพื้นที่เท่านั้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน

ระหว่างพื้นที่ภาคกลางและภาคอีสานภาคเหนือตอนบน
รวมไปถึงตามขอบฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ส่วนพื้นที่อื่นนั้นอากาศยังคงเย็นสบายนะครับ
อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียต
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียต
บริเวณทางตอนกลางของประเทศ
คำนวณต่อไปวันพฤหัสสบดีพบว่า
พื้นที่อากาศหนาวนั้นเหลือแต่เพียงบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือเท่านั้น
ส่วนพื้นที่อื่นอากาศยังคงเย็นสบายในช่วงเช้านะครับ
แต่ว่าวันศุกร์ครับจะเริ่มปรากฏพื้นที่สีเหลืองเกิดขึ้น
ก็คือบริเวณที่มีอากาศเริ่มอุ่นแล้วอาจจะร้อนอบอ้าวเกิดขึ้น
ตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไปช่วงเช้าอาจจะร้อนอบอ้าวสักหน่อยหนึ่งนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย
แน่นอนครับเมื่ออุณหภูมิอุ่นขึ้นแบบนี้
สิ่งที่จะเข้ามาแทนที่ก็คือเรื่องของความชื้นในอากาศนั่นเองครับ
ซึ่งความชื้นเหล่านี้นั้นถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับ

กราฟิกจะสังเกตว่าบริเวณที่มีความชื้นเยอะหน่อยเนี่ยนะครับ

จะสังเกตว่าปกคลุมเป็นวงกว้างเลยทีเดียว
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางเนี่ยนะครับ

หมอกการใช้รถใช้ถนนในช่วงเช้า

คงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ถ้าหากมีไฟตัดหมอกก็จะลืมเปิดไฟ
ตัดหมอกขณะขับขี่ด้วยนะครับ

ตะวันออกเชียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงนะครับ
แต่ว่าตอนนี้อ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง

ยังคงปรากฏเป็นคลื่นที่มีสีเขียวสีเหลืองอย่างต่อเนื่อง
คลื่นเหล่านี้คือคลื่นที่มีความสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ
เลื่อยยาวลงมาจนถึงบริเวณจังหวัดนราธิวาส
อาจจะแรงหน่อยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ดังนั้นชาวเรือนักท่องเที่ยวยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าภาพรวมเช้านี้
ในแต่ละภาคของประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไร
เริ่มต้นที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ
เช้านี้จากการตรวจสอบพบว่าบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือยังคงมีอากาศหนาวนะครับ
ตอนล่างของภาคอากาศเริ่มเย็นแล้ว
ต่ำสุดวันนี้ แปด องศาครับ สูงสุดวันนี้ สามสิบสอง องศาเซลเซียส
บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด
รวมไปถึงมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นบางพื้นที่
ต่ำสุดวันนี้บริเวณยอดดอยอยู่ที่ หนึ่ง องศาถึง เจ็ด องศาเซลเซียตนะครับ
ไปดูที่พี่น้องชาวอีสานกันบ้างนะครับ
เช้าวันนี้ตื่นเช้ามาได้สัมผัสกับอากาศหนาวนะครับมีหมอกในตอนเช้า
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ สิบห้า องศาครับ สูงสุดวันนี้ สามสิบสอง องศาเซลเซียต
อุณหภูมิจะสูงขึ้นไปอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ตามยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ หนึ่งถึงแปด องศาเซลเซียสครับ
กลางอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิจะสามารถสูงขึ้นอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศา สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
อีสานอากาศเย็นถึงหนาวรวมถึงมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ สิบเก้า องศา สูงสุดวันนี้ สามสิบสาม องศานะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
ล่องใต้มาฝั่งอ่าวไทยมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนองเป็นแห่ง
เฉลี่ยแล้วร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะครับส่วนใหญ่นั้นจะอยู่บริเวณทางตอนล่างของภาค
ในบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสอง องศา สูงสุดวันนี้ สามสิบสอง องศาเซลเซียต
ตั้งแต่ชุมพรขึ้นไปทะเลคลื่นสูงประมาณสองเมตร
สุราธานีลงไปครับคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ข้ามไปฝั่งอันดามันนะครับมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าขนองบางแห่ง
เฉลี่ยแล้วร้อยละสิบของพื้นที่ต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบสอง ครับ
สูงสุดวันนี้ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณสองสามเมตร
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เช้าวันนี้ชาวกรุงเทพยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นในช่วงเช้า
อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียตนะครับ
สูงสุดวันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนระอุเลยทีเดียวนะครับประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ตอนกลางวันค่อนข้างแรงนะครับเพราะว่าท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งเลยทีเดียว
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพอากาศ
ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
อกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป